นครราชศรีมาเราคงนำเสนอกันต่อเนื่องนะคะ

ส่งวิญญาณของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ

ที่วัดสุทธจินดาวรารามอำเภอเมืองนครราชศรีมา
มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
แม่ลูกเหยื่อเหตุกราดยิง
เชื่อว่าครอบครัวนี้นะคะได้ผ่านสายตานะคะ
สำหรับคนที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย
จะเห็นภาพการเสียชีวิตของทั้งสามคน

เพราะว่าเสียชีวิตทั้งครอบครัวเลยนะคะ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายาองค์คมนตรี
เป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
นายสุริยะริมรัชตามอนอายุสี่สิบสี่ปี
นางสาวปะพัชญานวลรักษาอายุสามสิบสามปี
เด็กชายปรมะลิมรัชตามอนอายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนหรือน้องโฟกัส
เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
งานศพครั้งนี้ทางเจ้าภาพค่ะรับพวงหลีดงดรับพวงหลีดนะคะ
เนื่องจากมีความประสงค์จะบริจาคเงินเพื่อการสาธารณกุศล
โดยได้มอบเงินจำนวนหนึ่งล้านสองแสนบาทให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
นอกจากนี้นะคะบริจาคเงินให้กับมูลนิธิพุทธธรรมฮุกสามหนึ่ง
มูลนิธิหลักเสียงเสียงตึ้งและมูลนิธิตระกูลลิ้มนครราชศรีมา
มูลนิธิละสองหมื่นบาทเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับครอบครัวนี้
เพื่อให้สามแม่ลูกที่เสียชีวิตไปสู่สุขติค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า
มูลเหตุในการก่อเหตุสำหรับเหตุกราดยิงโคราชเนี่ย
แม้แต่ผู้บัญชาการทหารบกเองก็ยอมรับว่า
มันเกิดความไม่เป็นธรรมระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา
โดยเฉพาะเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์เรื่องของการโกงกัน
ต้นเรื่องเนี่ยมาจากแม่ยายของผู้พันเนี่ย
คือไปทำบ้านขายให้กับทหารชั้นผู้น้อยในกรมในกองนั่นแหละ
แต่คุณคะไม่ใช่ จ่าจักรคนเดียวที่ตกเป็นเหยื่อของแม่ยายของผู้พันล่าสุดค่ะ
ทหารซึ่งอยู่ในสังกัดนั่นแหละออกมาทยอยแฉกันเรื่อย
นอกสังกัดก็มีนะคะล่าสุดเราได้มีโอกาสไปคุยกับทหารนายหนึ่ง
ทหารนายเนี้ยทำงานอยู่ที่ภาคใต้คุณหาเชื่อไหมก็เชื่อ
เชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละค่ะมันมีเหตุการณ์แบบนี้จริงนะ
ล่าสุดค่ะทหารที่เราที่ได้มีโอกาสพูดคุยเนี่ยคือคุยกันทางโทรศัพท์
ได้เปิดเผยข้อมูลน่าสนใจมากแล้วก็ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ด้วยนะคะ
คือเขาบอกว่าเขาเป็นทหารปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้
ทหารคนนี้คุณผู้ชมค่อยคิดตามไปนะคะทหารคนนี้ไปซื้อบ้านในโครงการของแม่ยาย
ของผู้พันที่โดนยิงตายทั้งคู่ที่ชื่อว่าอนงมิตรจันทร์ตามคำแนะนำของรุ่นพี่
คือนางอนงเนี่ยบอกว่ามีโครงการบ้านอยู่ที่จังหวัดสกลนคร
ทหารคนนี้แม้ว่าจะไปประจำการอยู่ที่ภาคใต้แต่พื้นเพเดิมเนี่ยเป็นคนสกลนคร
เพราะฉะนั้นก็เลยมีความสนจิตสนใจสนใจว่าจะอยากจะซื้อบ้านที่สกลนครที่นางอนงเนี่ยสร้างไว้ขาย
เพราะก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเกษียณอายุราชการและจะกลับไปอยู่ที่บ้านเกิด
แต่ระหว่างที่ไม่เกษียณอายุราชการจะให้คุณพ่อคุณแม่ซึ่งก็อยู่ที่สกลนครเนี่ยไปอยู่อาศัยพลางก่อน

อ่าทีนี้คุณผู้ชมคะกระทั่งทำสัญญากันในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ความพีคมันอยู่ตรงนี้ในสัญญาระบุว่าเป็นพื้นที่หลังราชพัฒน์สกลนคร
คือบ้านหลังนี้ที่จะขายให้กับทหารที่ออกมาแฉเนี่ยนะคะบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่ที่หลังราชพัฒน์สกลนคร
ตกลงทำสัญญาซื้อขายกันในราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทและทหารคนนี้เหมือนจ่าจักรเลย
จัดจักรก็จะได้เงินทอนใช่ไหม ทหารคนนี้ก็จะได้เงินทอนเหมือนกัน ใช่ใช่
เงินทอนที่จะได้ก็คือส่วนต่างที่ไปทำเรื่องกู้มาเนี่ยนะคะ สามแสนห้าหมื่น บาท
งวดแรก ทหารนายนี้ที่ออกมาแชร์บอกว่าเขาได้รับเงินทอนก่อนแล้วนะ
หนึ่งแสนบาทเพราะฉะนั้นยังคงค้างอยู่ที่นาง เอ่อนางอนงเนี่ย
อีกสองแสนบาทถูกไหม อ่าคุณผู้ชมทีนี้หลังจากนั้นค่ะ ค่ะใช่ใช่
นางอนงเนี่ยคือก็ไม่ได้มีการทำเอกสารบ้านที่จะซื้อเนี่ยให้กับนายทหารคนนี้ที่สำคัญ
แม้แต่ตัวบ้านเนี่ยทหารยังไม่เคยเห็นเลยนะว่ามันอยู่ตรงไหนอย่างไร ค่ะ
มาเล่าต่อกระทั่งล่าสุดวันที่ยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา ทหารคนนี้ที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับเราเนี่ย
บอกว่าไปรู้เรื่องจากนายหน้าก็คือนายพิทยาพิทยาเนี่ยก็คือคนเดียวกับนายหน้าของจ่าจักรที่ตอนนี้มีอาการบาดเจ็บอยู่นะคะ
ใช่ ถูกจ่าจักรยิงเช่นเดียวกันนะคะมารู้เรื่องจากนายพิทยาว่าบ้านที่เขาซื้อจากอนงนั้นน่ะ
ไม่ได้อยู่ที่สกลนครนี่คือความพีคสัญญาเนี่ยบอกว่าซื้อขายกันที่สกลนครบ้านอยู่ที่สกลนคร ค่ะ
แต่นายหน้าก็คือพิทยาเนี่ยบอกว่าบ้านเนี่ยจริงมันไม่ได้อยู่ที่สกลนครตามที่ตกลงกันไว้หรอกนะแต่มันเป็นบ้านที่ตำบลโคกกลวดอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมา แล้วพ่อแม่ที่สกลนครที่บอกจะให้ไปอยู่ตอนแรกอะ
คนละที่กันเลยคือบ้านมันยังสร้างไม่เสร็จไง
พ่อแม่ก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีจริงหรือไม่มีจริงนะ
ที่บอกว่าหลังราชพัฒนสกลนครเนี่ยอ่าคุณผู้ชมและที่สำคัญ
นายหน้าก็คือนายพิทยาเนี่ยบอกกับทหารคนนี้ต่อนะครับ
บอกว่าลักษณะบ้านเนี่ยมันก็ไม่ใช่บ้านเดียวแบบที่คุณไปทำสัญญานะ
ลักษณะบ้านเหมือนห้องเช่าอยู่ใกล้ป่าช้าด้วยอุตหะ
ตายเลยนะวางเวงเลยอ่าคุณผู้ชมทีนี้เขาก็งง
บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงจนกระทั่งเกิดเหตุสลดขึ้น
นางอนงก็เสียชีวิตเอาแล้วเงินทอนที่เหลือนั่นสิ
เขาจะได้หรือเปล่านะฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ก็ว่าเป็นสกลเลยครับ แต่พออีกทีปุ๊บก็ ครับ
ก็ เขาหักไปเดือนหนึ่งแล้วล่ะครับ ตัวบ้านกับ หักไปเดือนเดือนเท่าไหร่ครับ
ตัวบ้านกับตัวเอกสารอะไรยังไม่เห็นนะครับ วันที่เขาบอกให้ไปถ่ายรูปอะไรอยู่ที่โคราชบอกว่าถ่ายรูปเฉยๆอะไรพวกนี้แหละ พอไป
แล้วปุ๊บมันไม่ถ่ายรูปเฉยเป็นบ้าน เป็นบ้านอะไรอะ
มันไม่ใช่บ้านหรอกมันอยู่ในป่าช้าสองคนนะใช่ไหมครับเขาไปคือแบบว่า ทำเหมือนให้รีบนะครับแม้กระทั่งตอนเซ็นเอกสารอะไรพวกนี้ก็คือเหมือน ไม่ให้อ่านเลยเลยครับ ตายแล้วอย่างนี้จ่าจะทำไง
ครับเนี่ย ตอนนี้ก็ ปรึกษากับผู้บังคับบัญชานะครับไปก่อน ครับผม ครับจ่าครับ อืมทำถูกแล้วนะคะ
ต้องปรึกษากับผู้บังคับบัญชาไปก่อน
แล้วนี่ไงศูนย์คอร์เซ็นเตอร์วันนี้เปิดวันแรกใช่ไหมร้องเรียนเลยค่ะ
ที่พบทบบอกว่า ให้สามารถร้องเรียนได้ จัดไปเลย
คุณผู้ชมทีนี้เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้จะทำยังไง
แกก็บอกว่าตอนนี้ต้องไปปรึกษากับผู้บังคับบัญชา
แล้วก็เดี๋ยวผู้บังคับบัญชาก็คงหาทางช่วยเหลือต่อไปนะคะ
ก่อนหน้านี้หลอกรักออนไลน์ก็จะเป็นเหตุการณ์ภาพไม่ตรงปก
คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมหลอกขายบ้านภาพไม่ตรงปก
สัญญาซื้อขายบอกจะขายบ้านที่สกลนคร
แต่เอาจริงอยู่ที่โคราชและที่สำคัญวางเวงมากค่ะ

คุณผู้ชมนี่เป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลต่อเนื่อง

เราในฐานะสื่อมวลชนพยายามที่จะตามให้ต่อนะ
ค่ะที่คุณเล่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์บ้านผิดที่
อยู่บอกว่าในสัญญาบอกที่จะซื้อที่สกลนคร
แต่พอสร้างจริงจริงอยู่ที่นครราชศรีมา ไม่ตรงปก อ่า
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเงินทอนอีกได้ไม่ครบ

ไม่ใช่แค่กรณีนั้นกรณีเดียวค่ะ
โครงการของนางอนงกับผู้พันธุ์ซึ่งเป็นลูกเขย
มีแสบกว่านั้นอีกคือเรื่องคุณภาพของบ้าน

เพราะว่าเราไปพูดคุยกับผู้ที่ได้รับผลกระทบ

มาอีกแล้วทยอยออกมาแฉเรื่อยนี้นะคะ

อยากรู้สิว่าเอ๊ะเป็นการพูดตามกระแสหรือเปล่า

ตามไปดูเลยค่ะหมู่บ้านแห่งนี้
อยู่ในตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชศรีมา

หมู่บ้านใกล้เคียงกับจ่าจักรผู้ก่อเหตุเลยนะ

และคนที่ขายก็คือนางอนงผู้เสียชีวิต
เขาบอกว่าจุดนี้ทำบ้านนะคะ
ให้กับทหารซื้อรวมกันประมาณสิบห้าหลังค่ะ
มีทั้งบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยว
พอเราไปถึงเดินทางไปถึงไปดูแบบนี้ค่ะ
ถามเจ้าของบ้านเลยยังอยู่ไหมคะยังอยู่ได้ไหม

ทีมข่าวไปสอบถามคนที่อยู่ในบ้าน
เขาก็บอกต้องจำใจอยู่แหละ

กำแพงก่อนนะไม่ได้ยังไม่เข้าตัวบ้านนะ
สักครู่นี้เป็นกำแพงด้านข้างด้านหลัง

วันดีคืนดีอยู่ในบ้านบ้านพังถล่มขึ้นมาทำไง
นั่นสิและภายในตัวบ้านนะคะรอยร้าวเป็นทางยาวเลย
ผนังบ้านภายในห้องนอน

เกือบหลุดลงมาจากน็อตตัวยึดข้างบน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามหาความปลอดภัยเลยนะ มันหลุดออกมา
คือก็อยู่ไปกลัวไปนี่แหละนะคะ
เอาทหารรายนี้เปิดเผยว่า
บ้านเนี่ยหลังนี้ที่อยู่และสภาพเป็นแบบนี้
กู้ซื้อมาจากโครงการของนางอนงตามคำแนะนำของนายพิทยา

บอกว่าจะดำเนินการให้หมดทุกอย่าง

บ้านเนี่ยมันดียังไงทำไมผมต้องซื้อ
เขาบอกว่าเดี๋ยวรถไฟมันตัดผ่าน
พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวราคามันสูงขึ้นนะ
ก็เลยตัดสินใจมันมีทั้งแฝดทั้งเดี่ยวใช่ไหม
ผมตัดสินใจซื้อบ้านเดี่ยว
โดยนางอนงกับลูกสาวเป็นคนดำเนินการเดินเรื่องให้ทั้งหมด
พอได้เงินมาเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ย
เขาจะต้องได้เงินทอนประมาณสองแสนบาท
กะว่าจะเอามาต่อเติมบ้านหรือว่าเอาไปใช้จ่ายอื่นเนี่ยนะคะ
ไอ้สองแสนบาทที่จะได้จากนางอนงเนี่ยเป็นเงินทอนเนี่ยกว่าจะได้ สี่งวดค่ะ
แต่พอมาดูบ้านหลังจากเซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อยนะ
เงินทอนรอไปในช่วงที่รอเงินทอนมาดูบ้านดูซิ
บ้านของเราเนี่ยในอนาคตที่เซ็นว่าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ย
พอมาถึงเป็นบ้านแฝดคุณเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้
ผนึงผนังมันติดกันเห็นไหมคะภาพเล็กอะ

ที่เขาได้มันเป็นบ้านแฝดสภาพแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าผมเป็นช่างนะ
ผมบอกได้เลยผมมาดูอาการบ้านผมแล้วเนี่ย
ถ้าผมสร้างนะค่าช่างรวมวัสดุอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด แสนบาทเท่านั้นแหละ
ไอ้ล้านห้าล้านสี่น่ะมันไม่ถึงหรอก
หลังจากนั้นค่ะสุดท้ายแล้วจำใจต้องยอมนะ
กู้เงินไปแล้วบ้านก็สร้างไปแล้ว
สัญญาก็เป็นคนเซ็นเองกับมือทำยังไงล่ะก็ต้องเข้าไปอยู่สิ
ไปสองปีค่ะสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
เหมือนบ้านยี่สิบปีไหมคุณอืม
หลังยี่สิบปีเขายังทนทานกว่านี้นะ
มันเร็วไปเนอะ สองปีเกือบพังแบบนี้ค่ะ
ก็เลยโทรไปบอกนางอนงนางอนงบอกว่า
ทหารระดับชั้นผู้น้อยอย่ามาพูดแบบนี้นะ

แม่ยายของผู้พันธุ์พูดกับเขาแบบนี้
เขาก็เลยกลัวเนี่ยนะคะเอาฟังเสียงเขาค่ะ
เราก็สู้เขาไม่ได้เราแค่สิบ ตีสิบโท
ไม่สนใจต้องชดใช้กรรมไป หลังใหญ่ก็ดูดี
บ้านสวยสมราคา แต่พอมาเจอแล้วก็ ถึงมันจะเล็กลงแต่ก็โอเคสวย แต่ว่า
ผ่านไปแค่ปีหรือว่าสองปีมันก็ซุดแตกไปหมดแล้วไม่ไม่มีบ้านผม
หลังเดียว มีหลายหลังครับเกือบว่าทุกหลังเลยครับถ้าเปิด เปิดไป
ถ่ายดูข้างในอะแตกทุกหลังครับ เพื่อนผมก็ แตกกันทุกหลังที่ดู
แล้ว อุปกรณ์ก็ผมว่าจะเป็นอุปกรณ์ไม่มาตรฐานนะครับว่า
บางทีมันถูกลงแกก็ซื้อมาทำแล้วก็เหล็กมันไม่ได้ขนาดครับ
อยากได้บ้านดี อยู่แล้วก็อยู่ปลอดภัยแล้วก็อยู่ ให้มันไม่ต้องมา
แก้ไขครับการทำบ้านคือการทำครั้งเดียวให้มันจบให้มันดีเลย
แต่ว่ามันเจออย่างนี้มันก็ต้องหาเงินมาแก้ไขไปเรื่อย
มันต้องเป็นหนี้แล้วก็ต้องหาเงินมาแก้ไขมันคงไม่ไหวนะครับ
มาเนี่ยผมไม่มีค่ารถแกก็โอนตังค์ให้สองหมื่นค่ารถมามาเซ็น
เราต้องเซ็นถ้าเราไม่เซ็นเราต้องเป็นหนี้สองหมื่น
ใจนึงก็ดีใจแต่อีกใจนึงก็เสียใจว่าจ่าแกไม่น่าจะไปยิงคนอื่น
เขาเลยตีแค่ข้อความนั้นก็โอเคแล้วใจผมนะ ในตอนแรกพอไปเห็นบ้าน
ก็อุตส่าห์คิดไงไม่เป็นไรหลังเล็กแต่มันก็สวย
อยู่ได้อยู่ได้สองปีผ่านไป เอออ่าคุณผู้ชมจากบ้าน
ตัดไม้โทกลายเป็นบานนะคะบานปลายเลยเพราะว่าต้องหาเงินมาซ่อมบ้านด้วยนะคะ
อยู่แบบนั้นก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะกองทัพบกนะคะตรวจสอบให้ด้วยนะ
เราพยายามติดตามเรื่องนี้ให้ค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะเหตุกราดยิงโคราชเนี่ย
ไปแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์แน่นอนนะคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปเยียวยา
ฟื้นฟูจิตใจให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องความช่วยเหลือทางด้านเงินเนี่ยนะคะ
ชาวโคราชตอนนี้บอกว่าใจชื้นขึ้นมาได้เพราะว่าล่าสุดค่ะศิลปินนักร้อง
เธอสู้ไหวหรือเปล่าอย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
พอเราฟังแล้วมันก็โอ้โหคุณขนลุกนะ
นี่ขนาดเราไม่ใช่ผู้ประสบเหตุนะคะ
คนที่เขาเสียน้ำตาเสียความรู้สึกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
หลายคนบอกว่าก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมานะคะ
นี่เป็นฟรีคอนเสิร์ตค่ะที่จัดขึ้น
จุดที่มีการจัดคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือสวนอนุสรณ์สถานวีรกรรมเท้าสุรนารีนะคะคุณผู้ชม
พี่ตูนขึ้นร้องเพลงแล้วก็บอกว่าขอเป็นตัวแทนคนไทย
ส่งกำลังใจให้กับชาวโคราชก้าวข้ามเหตุการณ์ครั้งนี้ต่อไปให้ได้
ตูนบอกด้วยนะคะบอกว่า ถึงแม้ พวกเรา เหล่าศิลปินนักร้องที่มาในวันนี้ที่ทำได้เช่นเดียวกันเพื่อ
จะเป็นกำลังใจเล็กไม่เล็กพี่ตูน
ขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มาก
พี่ตูนบอกต่อบอกว่า แม้จะเป็นกำลังใจเล็กแต่ถ้าเรารวมกัน
จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สร้างรอยยิ้มให้กับชาวโคราช
และคนไทยทั้งประเทศได้ตัวเขาและศิลปินนักร้องทุกคน
รู้สึกภูมิใจที่ได้มามอบให้กำลังใจกับชาวโคราช
ขอให้ทุกคนมีพลังและก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคไปให้ได้
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมนอกจากพี่ตูนแล้วนะคะ
ยังมีหลากหลายศิลปินเช่นพี่แบงค์วงแคลช พลพล ลาบานูน ลุลา
สิงโตนำโชคโอ้คุณสิงโตนี่บ้านเกิดเขาด้วยนะคะ
คุณโจอี้บอยนี่อันนี้เป็น เอฟ ซี เลยนะ
คือก็ได้มีการผลัดเปลี่ยนกันไปร้องเพลงแนวอคุสติก
เพื่อให้กำลังใจชาวโคราชที่ต้องสูญเสีย
นอกจากสูญเสียคนที่เป็นที่รักสูญเสียกำลังใจแล้วนะคะ
ศิลปินเหล่านี้บอกว่าให้เดินหน้าต่อไป
มีประชาชนชาวโคราชค่ะคุณผู้ชม
นับหมื่นชีวิตมาร่วมชมฟรีคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก่อนที่จะมีการแสดงคอนเสิร์ตนะคะ
ประชาชนแต่ละคนก็ร่วมใจกันยืนสงบนิ่ง

ในเหตุกราดยิงที่โคราชเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ขอให้ทุกคนมีพลังก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้

เปิดรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ที่สูญเสีย
ครอบครัวครอบครัวผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ